ส่วนอีกสองนักกีฬาไทยที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ
ก็คือบาสแล้วก็ปปที่เพิ่งจะคว้าแชมป์แบตมินตันจากประเทศสวิสแลนด
เดินทางกลับมาถึงที่ประเทศไทยแล้วค่ะ
โดยบาสเดชพลพงวรานุเคราะห์แล้วก็ปอป้อซับซีริต้ารัตนาชัยนะคะ
แบดมินตันคู่ผสมมือสิบเอ็ดของโลกก็เดินทาง กลับมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เคค่ะ
หลังจากสร้างชื่อค่ะด้วยการล้มคู่มือหนึ่งของโลกจากจีน
แล้วก็มือสองของรายการจากอินโดนีเซีย
ทั้งหญิงเดี่ยวหญิงคู่แล้วก็คู่ผสม
ซึ่งหลังจากนี้ทั้งคู่ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะขึ้นไปติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกให้ได้ค่ะ